ผลการตรวจไม่พบสิ่งผิดปกติ
จากพยานและหลักฐานที่คณะกรรมการได้ในทั้งสองเหตุการณ์
โดยเฉพาะจากคำให้การของเพื่อน
ที่อยู่ในเหตุการณ์และภาพวงจรปิด
คณะกรรมการจึงสรุปได้ว่า
การเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพระกระพงศ์
ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดสั่งลงโทษหรือทำร้าย
อันอาจจะเป็นเหตุให้นักเรียนเตรียมทหารพระประพงศ์เสียชีวิต
และจากการตรวจของสถาบันพยาธิวิทยา

ไม่พบร่องรอยการฟกช้ำภายนอก
ส่วนกรณีชายโครงด้านขวาซี่ที่สี่หักนั้น
นานถึงสี่ชั่วโมง
ประกอบกับได้พบว่าเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจบางส่วนมีขนาดผิดปกติ
ซึ่งไม่ค่อยตรวจพบบ่อยนักในคนอายุ ประมาณ สิบแปด ปี
แพทย์ ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพระโขนงว่า
เกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
หลังจากที่สั่งพุ่งหลังได้ประมาณสักไม่เกินสองนาทีเนี่ย
พระกระพงศ์มีอาการ ฟุบลงไป แล้วก็หายใจเร็ว

แล้วก็มีลักษณะมือจีบ

พุ่งหลังในช่วงระยะเวลาไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ย
หนึ่งคือท่าพุ่งหลังเป็นท่าที่อนุญาตให้ใช้
สองก็คือระยะเวลา หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ย
หรือว่าการปฏิบัติที่เกินกำลัง
ที่โรงอาหาร มีการเดี่ยวน้องเมยคือเหมือนลงโทษเดี่ยวอะ
น้องก็เจ็บยังป่วยอยู่เลยตอนนั้นยัง
ยังยังยังป่วยไปจากบ้านนะฮะ

ก็ไม่คิดว่าจะเล่นกันจนมาถึงเขาเสียชีวิต

วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันในรายการถามตรง
เป็นข่าวที่ใหญ่มากแล้วก็ใหญ่มาตลอดนะคะ

คำว่าแผ่วไปไม่ใช่ความสำคัญลดลงนะคะ
แต่ว่าพื้นที่ข่าวอื่นก็มาในช่วงหลัง

แต่ว่าข่าวนี้ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ
แล้วก็ความคืบหน้าล่าสุดเป็นสิ่งที่หลายคนก็ทวงถาม
เช่นเดียวกันว่าตกลงเรื่องนี้จะจบอย่างไร
หรือจริงจบไปแล้ว

ไปแค่ที่มีการแถลงข่าวในแต่ละครั้ง
เพราะว่าในช่วงหลังเราเห็นครอบครัว

หรือว่าไปที่ใดก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะไม่ได้ดูเหมือนกับช่วงแรกที่ข่าวออกมา

เราจะปล่อยให้เด็กคนนี้
หายไปกับระยะเวลานี้หรือเปล่า

ครอบครัวยังสู้อยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังสู้
และคิดว่าคงจะสู้กันหนักหน่วงทีเดียว
เพราะว่าในส่วนของครอบครัวเอง
ก็มีหลักฐานที่สำคัญ

แต่ที่แน่พ่อแม่และพี่สาวยังเดินหน้า

แต่ว่าหลังเราก็เห็นระยะ

ที่เราคุยกันก่อนเข้ารายการก็ยังวุ่นวายอยู่กับเรื่องคดี

ความสม่ำเสมอของการตามคดีตามเรื่อง ครับ

ก็เหมือนเดิมครับไม่ค่อยได้ทราบข่าวอะไร

นะครับไม่มีข่าวอะไรจากทางทางการเลยครับ
จริงตอนนี้ทางครอบครัวรออยู่หลายเรื่องไหมคุณพ่อคะ
ก็รออยู่หลายเรื่องจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ดี
ทางโรงพักก็ดี
แล้วก็ส่วนอื่นก็ต้องถามทางน้องเมี่ยงเขา
แล้วสภาพจิตใจคุณพ่อตัวคุณพ่อส่วนตัวเลยเป็นยังไงคะ
สภาพจิตใจก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แล้วครับ
ลูกทั้งคนคงจะทำใจลำบากนิดนึง
มันไม่ได้หายไปกับเวลาง่ายแน่นอน
ใช่แล้วเราก็ต้องการหาความจริงว่า
ใครทำอะไรให้เขาเสียชีวิต ตรงนี้นะ ค่ะ
คุณแม่ค่ะจนถึงตอนนี้คนเป็นแม่ยังไงคะ
โอ้โห พี่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง
คือทุกวันนี้ถ้าเห็นรูปเขา
หรือว่าอะไรของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ดูไม่ได้เลยจะร้องไห้ทุกวัน
เชื่อไหมว่าร้อยห้าวันเนี่ย นับเวลาเลยนะ ร้องไห้ทุกวันถามว่าวันละกี่รอบ
ตาอยู่จะบวมจะช้ำอยู่อย่างนี้ตลอด
คิดถึงเขาคิดถึงมาก ทำใจยังไม่ได้
คุณแม่คิดไหมว่าเป้าหมายของครอบครัวตอนนี้ที่อยากจะหาความยุติธรรมให้เมย์คุณแม่จะทำได้
คุณแม่ยังเชื่อว่าคุณแม่ทำได้ไหมคะ?
ก็เชื่อนะคะว่า ทำได้ แล้วเราก็พยายามทำให้ถึงที่สุด
แต่คุณแม่ทราบใช่ไหมว่ามันไม่ง่าย
ใช่ มันไม่ง่าย แล้วก็จะฟังจากทุกคนหลาย ๆ คนพูดว่า
หัวเราะกับทางที่บ้านทางครอบครัวแล้วว่า รู้ไหมว่าสู้กับอะไร
รู้ไหมว่าที่ทำอยู่เนี่ยยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะชนะ

ความจริงอะไรจากทางที่เราไปถามเลยที่เรากำลังจะหาให้น้องก็เลยบอกว่า
รู้ว่าที่กระทำอยู่เนี่ยมันยาก แต่ถ้าไม่ทำมันก็จะเกิดเหมือนทุกปีใช่ไหม
แต่ถ้าเราทำมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
เพราะฉะนั้นมันจะยากสักเท่าไหร่ เราก็อยากให้เปลี่ยนแปลงนะ
เราจะเจ็บเท่าไหร่ใครจะว่ายังไงเราเราก็ไม่สนใจแต่เราอยากทำ
ไม่ได้ทำเพื่อตัวเขาแล้วเพราะเขาไม่ได้ฟื้น
แต่เราทำเพื่อคนรุ่นหลัง เด็กรุ่นหลัง

คุณแม่เผื่อใจไว้ไหมคะจริงแล้วในครอบครัวคุยเผื่อใจกันไหมว่า
มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ได้พูดถึงผลซะด้วยซ้ำไปนะคะ
แต่คำว่ามันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นของตลอดกระบวนการแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เผื่อใจ เผื่อใจไว้อยู่แล้วตั้งแต่ว่าที่เราจะก้าวเข้ามาทำตรงนี้
ก็เหมือนกับที่ทุกคนบอกกันแล้วว่า เราทำ อยู่กับอะไร รู้แล้วเราก็เผื่อใจ
แต่เราก็ยินดีที่จะทำนะ อย่างที่พี่บอก คุณขวัญ
ค่ะ คุณผู้ชมคะคือเราเชิญครอบครัวนี้มาเพราะส่วนหนึ่งนะคะ ใช่
แน่นอนสื่อมวลชนก็ไม่อยากให้เรื่องหลายเรื่องคดีหลายคดีเงียบไป
เพราะว่าถึงแม้จะเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวเดียวของทั้งประเทศเนี่ยนะคะ
แต่ว่ามันเป็นการบอกว่าสังคมเราจะเอายังไงต่อไปประเทศเราจะเดินไปแบบไหนนะคะ
ครอบครัวที่ว่านี้เนี่ยยังคงสู้อยู่นะคะถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่แรก
มันจะมีความชวัดเฉวียนของข่าวพอสมควรถ้าคุณผู้ชมจำได้
ตั้งแต่แรกนะคะที่ลูกชายเสียชีวิตนะคะแล้วครอบครัวรับแจ้งมา
ตั้งแต่ตอนที่มีข่าวว่าอวัยวะภายในลูกหายไปไหนทำไมคนที่บ้านไม่รู้เรื่อง
แล้วก็มีคำชี้แจงออกมาแล้วก็เรื่องของผลตรวจนะคะ
เรื่องของผลตรวจมีคำอธิบายถึงสุขภาพร่างกายของเมย์
ถึงสิ่งที่เมย์อยู่เมย์เป็นอยู่ในโรงเรียน
แล้วก็ผลชนะสูตรซึ่งครอบครัวก็ขอชนะสูตรซ้ำนะคะ
แม้ว่าจะมีการชนสูตรมาแล้วตัวเอกสารที่ออกมามีความต่างพอสมควร
สำหรับสองแห่งที่มีการชนสูตรศพของเมย์ออกมา
เสร็จแล้วเนี่ยคำอธิบายต่างที่ออกมามันก็ชวัดเฉวียนไปมาค่ะคุณผู้ชม
ฉันไม่ได้หมายถึงพยายามจะหลีกเลี่ยงแต่ว่ามันยังไม่เข้าเป้า
คำตอบที่ได้มันยังไม่เข้ากับที่เขามีอยู่ในมือ
คำตอบที่ได้มันพยายามจะเอางี้เรียนใช้ภาษาตัวเองนะคะ
คือมันเหมือนกับจะโทษไปที่ว่าดั้งเดิมของเมย์เป็นอะไรมา
แล้วเมย์เป็นอะไรอยู่เป็นพื้นฐานนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์อีกหลายเรื่อง
แต่อันนี้พูดอยู่บนพื้นฐานที่ว่าครอบครัวเขารู้มากกว่าเราค่ะ
แล้วเขาไม่ต้องบอกเราหมดอันนี้ถูกต้องแล้วนะคะ
วันนี้จะย้อนกลับไปอีกทีถ้าคุณผู้ชมจำได้มีการชนสูตรจากสองสถาบันนะคะ
ที่แรกก็คือที่พระมงกุฎนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์
แล้วก็การชนสูตรซ้ำเนี่ยก็คือเป็นการร้องขอให้มีการชนสูตรซ้ำ
โดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม
มีคณะกรรมการในการตั้งขึ้นมาสอบเรื่องนี้เนี่ยอยู่สองชุดนะคะ
แล้วก็มีการแถลงข่าวออกมาทีนี้หลายอย่างเนี่ย
มันเหมือนมันจางไปแล้วค่ะแต่ดิฉันจะมาที่เมี่ยง
เมี่ยงคือพี่สาวแล้วเมี่ยงเป็นคนตอบคำถามมาตลอดเลย
เพราะว่าจดเป็นเล่มค่ะคุณผู้ชมดิฉันแค่มองไปไกล
คือเธอจดไว้ทั้งหมดนะคะและยังไม่รวมเอกสารที่มีอยู่ในมือ
แม้กระทั่งข้อกฎหมายอื่นคำปรึกษาจากหลายสาย
หรือว่าใครที่เอาข้อมูลมาให้เพิ่มมาที่เมี่ยงเป็นหลักตอนนี้ว่า
พี่เข้าใจถูกต้องว่าการชนะสูตรมีแค่สองครั้ง
จากสองแห่งเท่านั้น เราร้องขอเพิ่มไหม
หมายถึงว่าเรามีจำนวนเพิ่มเป็นที่ที่สามไหม
หรือในสองแห่งนี้เราขอชนะสูตรซ้ำโดยสองแห่งนี้ไหมคะ
ต้องบอกก่อนว่าการชนสูตรครั้งแรกเนี่ย
พอเมย์เสียเนี่ยทุกคนตั้งสติกันไม่ถูกว่า
จะส่งน้องไปชนสูตรที่ไหนก็คือทางโรงพยาบาลในร้อยพระจุลจอมเกล้าเนี่ย
เขาก็จัดการเองเสร็จสับส่งไปพระมงกุฎ
แต่เมื่อเขาชนะสูตรมาแล้วเนี่ยแล้วบางสิ่งบางอย่าง
หรือผู้หวังดีหลายคนเนี่ยเขาโทรมาหาหนู
เขาก็เล่าว่าเมย์เนี่ยไปเจออะไรมาบ้าง
เขาบอกว่าเขาทราบเขาเป็นคนข้างในหรืออะไรบางอย่าง
น้องหนูไม่ได้ตายแบบไม่ได้ตายแบบตายดี
เหมือนกับเขาไม่ได้ซัดเด้นลงไปเองคือเขาโดนกระทำก่อนเสียชีวิต
เราก็เลยแบบเออไม่ได้แล้วนะเราน่าจะไปผ่าซ้ำดูอีกทีนึงว่า
มันอาจจะเจออะไรบางอย่างก็ได้เราก็เลยทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
ทำเอกสารขอส่งศพไปแยกธาตุครั้งที่สองที่นิติวิทยาศาสตร์

ซึ่งผลที่ออกมาก็เอาตรงนะคะผลที่ออกมาแล้วมันเป็นข่าว
กับ สิ่งที่ มีการแถลงข่าวโดยหน่วยงานเนี่ยมันมันแย้งกันเองโดยเนื้อหาโดยเนื้อหา
ที่จริงเราเราทำเพื่อ support ข้อมูลกัน
แต่ทีนี้การซัพพอร์ตพอมันเกิดจุดที่มันแตกต่างจากที่แรกขึ้น
มันก็เลยเหมือนกับกลายเป็นความขัดแย้ง
แต่หนูคิดว่าจุดตรงนั้นมันเป็นข้อมูลเพิ่มเติม
เพราะหนึ่งที่แรกที่พระมงกุฎเนี่ยเขาหาไม่เจอในสิ่งที่เราที่นิติวิทยาศาสตร์เจอ
ถ้าพี่สรุปนะถ้าพี่สรุปนะคะการชนสูตรครั้งแรกโดยพระมงกุฎ
กับครั้งที่สองที่ขอชนะสูตรอีกครั้งโดยครอบครัวไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์สังกัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคะ
คือพอมันออกมาเนี่ยคือเราจะเรียกว่าครั้งแรกเนี่ยคือจะเรียกอะไรคือไม่ละเอียดเท่า
หรือยังลึกไม่ถึงจุดที่เราสงสัยหรือยังไง
อาจจะเป็นมาตรฐานของการผ่าพิสูจน์ศพของแต่ละที่ค่ะ
อาจจะมีมาตรฐานไม่เหมือนกันหรืออาจจะหาสาเหตุ การเสียชีวิตหรือจะหาร่องรอยอะไรบางอย่าง
ก็คือ มันคนละสถาบันที่คนละที่อาจจะมีแนวทางการปฏิบัติ ซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ อืมอืม
ทีนี้พอผลชนสูตรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ออกมาเนี่ยนะคะ
มันก็ยังเท่ากับมีสองที่ที่ชนสูตรให้
ตอนนี้ไม่มีความคิดจะไป
เราก็นึกไม่ออกนะในเมืองไทยจะไปหาใครอีกที่จะชนสูตรเป็นที่ที่สามไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีค่ะเพราะร่างน้องเราก็ชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้ว
ชิ้นส่วนต่างอะไรไม่เหลือร่องรอยที่จะต้องซ้ำอีกแล้วถูกไหมคะ?
ก็ยังมีอวัยวะที่เราได้ไปรับมาที่พระมงกุฎ
วันนั้นที่มีพี่ๆนักข่าวไป ทำข่าวกันอยู่เยอะๆก็คือยังสรุปไม่ได้ว่า ค่ะ
อวัยวะในกล่องโฟมนั้นใช่ของเมย์หรือเปล่า
อันนี้ที่รออยู่พิสูจน์ว่านั่นใช่เมย์หรือเปล่า
แต่ว่าไม่ได้เหลือชิ้นส่วนใดที่ถ้าจะไปหาคนชนสูตรอีกเนี่ยจะต้องใช้ไม่เหลือแล้ว

ทีนี้ผลผลของการชนสูตรค่ะมีขอซ้ำหรือขอละเอียดกว่าเดิมไหมคะหลังจากนี้
ผลการชนะสูตรเนี่ยเอาเป็นที่พระมงกุฎเนี่ยตอนแรกก็คือเราจะได้เอกสารอธิบายมาว่าสภาพรับศพเป็นยังไง
ผ่าข้างในเจออะไรเราไม่ได้รูปภาพประกอบเหมือนที่นิติวิทย์ให้เรามา
เราก็เลยทำเรื่องขอพระมงกุฎไป ขอรูปเพิ่มเติมเพื่อเราจะมาดูว่าตอนคุณรับตอนคุณผ่าคุณเจออะไรคุณไม่เจออะไรอืม
แล้วพอเราได้รับมาแล้วก็เราเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงไม่เจอไอ้ร่องรอยที่ทุกครั้งที่เราออกสื่อหรือออกข่าวเนี่ยว่าเราเจอแบบนี้นะ

เขาเหมือนเขาโฟกัสอยู่แค่สมองหัวใจสองอย่าง

เขาหาทุกอย่างค่ะ ก็คือเรามีการคุยกันว่า แยกธาตุครั้งที่สองเนี่ยแล้วก็ผ่าชันสูตรครั้งที่สองเนี่ยเราจะทำลักษณะแบบนักโทษ คือกรีดทุกที่ เห็นตรงไหนคือมีอะไรสงสัยตรงไหนก็คือกรีดกรีดลงไปเลยดูว่ามันมีร่องร่องรอยการฟกช้ำหรือช้ำในหรือเลือดออกภายในกล้ามเนื้อข้างในหรือเปล่า
ถึงเป็นที่มาให้ข้อมูลในครั้งที่สองที่มีการชันสูตรมันเอาเอางี้ข้อมูลมันแย้งโดยตัวมันเอง ข้อมูลแย้งโดยตัวมันเองกับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาในการแถลงข่าวหรือการให้ข่าวตอนแรกหรือแม้กระทั่งผลชันสูตรที่ออกมารอบแรก มันก็เลยเกิดภาพเหมือนกับว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอันนี้มันยิ่งตอกย้ำเข้าไปคุณผู้ชมเราจำกันได้ใช่ไหมคะว่าออพค่ะ ค่ะ อเป็นข่าวความสงสัยของครอบครัวออกมาอวัยวะภายในของลูกไปไหนใช่ไหมคะมีการแถลงข่าวนะคะมีการพูดถึงข้อมูลในชุดแรกแล้วก็การขอผ่าซ้ำ
ทีนี้เดี๋ยวพักสักครู่ ขออนุญาตคุณผู้ชมว่าเราให้ดูหมดไม่ได้นะคะดิฉันขออนุญาตเป็นเป็นสายตาของคุณผู้ชมขอดูแทนแล้วเปรียบเทียบกันดูว่าเอกสารของสองแห่งในการชันสูตรต่างกันแบบไหนแล้วอะไรที่ทำให้ข้อมูลการชันสูตรชุดที่สองมันถึงสร้างความมั่นใจให้กับครอบครัวว่ายังไงต้องเดินต่อและมั่นใจว่า
ต้องสู้คดีของเมย์ต่อทั้งทั้งที่เราคนนอกมองเข้าไปก็รู้ว่า
เรื่องนี้ครอบครัวต่อให้สู้แค่ไหนก็ไม่ง่ายหรอกค่ะสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดยใหม่ Hilux Revo ตัวตนของคนจริง คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ที่เราบอกเนี่ยสองที่ที่ชันสูตรเนี่ยงานเสร็จแล้วนะคะ

ซึ่งและที่คุณผู้ชมตามข่าวก็เห็นว่า
แล้วทำไมมันยังไม่เสร็จล่ะข่าวตั้งหลายเดือนแล้วใช่ไหมคะ

สรุปถูกไหมขอใช้คำแค่ว่ารออยู่

จะไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ละเอียดกว่านี้แล้ว

เพราะละเอียดมากแล้วโดยเฉพาะของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ละเอียดมากจนต้องขอบอกว่าขอดูแค่นี้ดีกว่า

จุดที่เมี่ยงและทางครอบครัวพยายามจะอธิบาย
ว่ามันชัดมาก
หลังจากการชนะสูตรอย่างละเอียด

เมย์ไม่ได้ตายเพราะสุขภาพตัวเอง

ไม่ถึงกับตัดเรื่องนั้นออกไป
เพราะหนึ่งเรายังตรวจสอบไม่ได้ถ้า

มีการผิดปกติจากนิวเคลียสจริงตามที่พระมงกุ
กล่าวอ้างเนี่ยซึ่งมันก็ยังเป็นจุดเล็กมากอยู่แต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่สามารถนำมามาประกอบกันได้ แต่เมย์จะเสีย อ่า
เสียชีวิตโดยโรคหัวใจอย่างเดียว

แล้วก็ยังถือไม่ได้ว่าเมย์เป็นโรคหัวใจ

คือยังถือไม่ได้ว่ารักษณะที่เจอจะบอกว่าเขาเป็นโรคหัวใจ
ใช่คือมันมีลักษณะการผิดปกติ

แต่ยังถือไม่ได้ว่าเป็นโรคหัวใจ

ตอนที่พระมงกุฎผ่าเป็นเจ้าแรก

หนูสันนิษฐานว่าเขาไม่เห็น
เห็นว่าตรงนี้มีกรีดขึ้นใหม่ๆอ้าวตรงนี้ก็มีเป็นเป็นลักษณะแบบนี้
ซึ่งหนูเชื่อได้ว่าพระมงกุฎไม่เห็น
กระดูกซี่โครงที่หัก ปฏิเสธไหมว่าไม่เกี่ยวข้องเลย กับการตายของเมย
ปฏิเสธไม่ได้สิ เพราะว่ามันหักแล้วมันมีปฏิกิริยาการอักเสบ
ซึ่งมันเกิดก่อนเสียชีวิตเราได้คุยกับแพทย์แล้วค่ะ
รอยช้ำที่เห็นเรียนใช้คำนี้เลยนะคะเรียนเห็นภาพแบบนั้นนะคะ
คือมันเป็นรอยข้างเลือดอะ ใช่ไหมคือรอยนั้นที่เห็นเนี่ย
เราเชื่อเลยไหมว่าเนี่ยทำให้เมย์ตาย
เป็นเหตุประกอบค่ะทุกอย่างมันต้องมาประกอบกัน
ทีนี้ภาพที่พี่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือการผ่าผ่าละเอียดจริงนะคะ
ผ่าละเอียดจริงแล้วภาพที่เห็นทั้งหมดนี้มันเคยมีคำอธิบายไหม
ไม่ว่าจะเป็นจากพระมงกุฎหรือว่าจากสังกัดของเมย์เอง
หรือคนที่เป็นผู้หวังดีที่รู้เรื่องราวคือมันมีคนพยายามจะอธิบายให้เมี่ยง
หรือว่าครอบครัวรู้ไหมว่าไอ้จุดที่ผ่าแล้วเห็นมันคืออะไรได้บ้าง
มันมาจากอะไรได้บ้างที่เมย์ที่เมย์โดน
ค่ะก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นตรงส่วนของคอนะคะที่หนูบอกคุณจอมขวัญว่ามันมีเลือดออกทั้งซ้ายและขวา
และมีเลือดออกที่กล่องเสียงแล้วก็สันนิษฐานมี พนักงานสอบสวนอยู่ด้วยแล้วก็คุณหมอที่ผ่าพิสูจน์เมย
ก็คุยกันว่าเป็นไปได้ไหมว่าน้องเนี่ยโดนล็อกคอ ซึ่งมันก็อาจเป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
อันนี้คือคอ ใช่คอแล้วไอ้สิ่งและไอ้และไอ้สิ่งที่เหลือที่มันอยู่ในร่างกายล่ะ
ซึ่งสันนิษฐานอะไรมันก็สันนิษฐานได้เพราะหนึ่งมัน เมยเมยคือด้วยความคนเราอะไม่สามารถทำให้ตัวเองเจ็บ
หรือว่าช้ำในได้ถึงขนาดนั้นเหมือนที่หนูให้คุณจอมขวัญดูว่าเขาช้ำในหมด
มีตรงช่วงคอนะคะ แล้วที่ตัวล่ะมีตรงไหนที่ชัดเจนภาพที่เราเห็นคือซี่ขวาของของตัวเขาเอง
ซี่ขวาที่มีซี่โครงหักอันนั้นก็คือเป็นข้อมูลที่เราบอกกันประจำเวลาออกข่าวเลย
แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือกล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงซ้ายด้านหลัง เป็นช่วงกระดูกซี่โครงซี่ที่แปด
มันเกิดการฟกช้ำขึ้นเราก็เลยถามแพทย์ว่าไอ้รอยอย่างเงี้ยมันจะเกิดได้ยังไง
ในเมื่อตอนเรากรีด ผิวหนังด้านนอกเนี่ยเราดูชั้นกล้ามเนื้อเขาเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย
แต่พอเราพลิกเข้ามาดูในช่องท้องซึ่งยกเศษปอดเศษอะไรออกแล้วเนี่ยมันถึงเจอแบบนี้
เขาก็อธิบายได้ว่าเหมือนกับโดนของแข็งที่ไม่มีคมกระแทกจากด้านหน้าไปด้านหลัง
ทำให้เกิดรอยฟกช้ำก็อาจจะเป็นไปได้

แต่ที่หมออธิบายคือว่าไอ้รอยที่เห็นจากด้านหลังเนี่ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ย
มันเกิดจากการกระแทกจากด้านหน้าเข้าไป ค่ะ
หมอบอกไหมคะว่ามันต้องรุนแรงในระดับการกระทำแบบไหน

ถ้าเราคิดกันในมุมของคนทั่วไปเนี่ย
หนูว่ามันก็ต้องแรงแบบแรงพอควรที่รอยช้ำมันถึงไปเกิดข้างใน
ที่มันต้องผ่านอวัยวะอะไรหลายอย่าง

ตรงช่วงชายโครงซ้ายเนอะ
ถึงไปเกิดทางด้านหลังได้

แล้วไปโผล่รอยช้ำทางช่วงหลัง
ด้านหลังเนี่ยโดยที่มันไม่มีรอยอะไรเลยด้านนอกของเมย์อะ

ถามแต่ตรงนี้เราถ้าเราพูดอธิบายไป
มันก็จะก้าวล่วงไปถึงเหมือนเคสของคนอื่นเขาซึ่ง

แล้วก็ลอยด้านขวาที่เราเห็นกันตามปกตินะคะ

มีส่วนไหนอีกไหมที่เมี่ยงรู้สึกว่ามันยิ่งทำให้มั่นใจ

มันมีแต่หนูก็ยังพูดหมดไม่ได้

เอาเท่าที่ไม่กระทบกับการต่อสู้ของครอบครัวนะคะ
ข้อมูลที่เข้ามาถึงไม่ว่าจะผ่านคุณพ่อคุณแม่

หรือผ่านคนอื่นซึ่งอยู่รอบข้างเนี่ย
ข้อมูลมันมีองค์ประกอบที่มันจะเกี่ยวเนื่องกับบริเวณคอ
หรือรอยช้ำที่โผล่มาทางด้านหลังด้านซ้ายไหม

มันสามารถเป็นได้หมดทุกอย่างเพราะ
มีเด็กเคยมาพูดว่าคืนวันที่สิบห้ามีตีแมว
การตีแมวของโรงเรียนนี้ก็คือหนูไม่ขออธิบายดีกว่า
แต่หนูรู้ว่าเขาทำยังไงซึ่งมันอาจจะเป็นมาจากเรื่องนั้นก็ได้
ข้อมูลต่างที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาโดยผ่านคุณแม่เยอะไหมคะ?
ลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดก่อนที่เมย์จะเสีย
มากเนี่ย เมี่ยงเขาจะได้มากกว่าเพราะเขามีเพื่อน
หลายองค์กรมากนะคะที่เขา มาคุยเรื่องนี้ให้ฟัง
แล้วก็เมี่ยงพยายามเหมือนจะถ่ายทอดให้แม่ฟัง
ก็บอกว่าพอหยุด ไม่อยากรับรู้ มันเจ็บ
เอาอย่างนี้คือในมุมของการสู้คดี
เอาเท่าที่เขาบอกมาเป็นข่าวเนี่ยมันมีความสงสัย
ในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก่อนเมย์เสียอยู่แล้วนะคะ
แต่ทีนี้พี่วันถามแบบนี้ว่าสิ่งที่ครอบครัวรู้จากตัวน้องเอง
ไม่ใช่เฉพาะในช่วงสองสามวันก่อนเกิดเหตุ
แต่ว่าที่เป็นมาตลอดหรือแม้กระทั่งหลังเกิดเหตุ
เกิดข่าวแล้ว ที่มาถึงตัวคุณแม่เนี่ย
มันมีองค์ประกอบเรื่องราวที่มันผูกเข้ามา

แต่รู้ใช่ไหมคะว่าต่อให้มั่นใจ

มันจะไปถึงเป้าที่เรามอง
ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ
เพราะข้อมูลที่คุณแม่ได้มาไม่ได้แปลว่า
เป็นข้อมูลที่สุดท้ายจะใช้ในศาลได้ทั้งหมด
เพราะคนที่บอกไม่ได้แปลว่าทุกคนอยากจะไปขึ้นศาลแล้วเปิดตัว

เราหนูว่ามาไกลได้ถึงขนาดเนี้ย
ทุกคนได้รับทราบข้อมูล
หนูว่ามันก็สุดยอดแล้วนะสำหรับครอบครัวแบบลูกตาสีตาสาอย่างหนูที่พ่อแม่ไม่ได้รับราชการ
หรือว่าแบบ มีอะไร

หนูก็อยากทำให้มันแบบเดินได้ต่อไปเรื่อย

หนังสือแจ้งความคืบหน้าเรื่องคดีอาญา
หนังสือแจ้งความคืบหน้า อ่า คืบไป
ถึงไหนคะที่หนูได้รับมา
พนักงานสอบสวนเนี่ยมีความคิดเห็น
สั่งฟ้องผู้ต้องหาในความผิดฐาน

จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

ที่นักเรียนบังคับบัญชาคนนั้นเนี่ยสั่ง

ทำท่าหัวปักจนน้องหมดสติลงไป
ซึ่งมันรุนแรงแล้วก็เป็นท่าที่ผิดระเบียบผิดกฎของโรงเรียน
และนำพาน้องไปปฏิบัติท่านี้ผิดเวลาด้วย
ความคืบหน้าที่ว่านี้แปลว่ารู้แล้วว่ามีใครที่เกี่ยวข้อง

พนักงานสอบสวนก็รู้ตัวแล้วค่ะเพราะว่าหนูก็ได้บอกเขาไป

เรื่องนี้คนที่สั่งให้น้องทำเนี่ยมีคนเดียว
แต่คนเห็นเหตุการณ์เนี่ยหนูไม่รู้ว่ามีกี่คน
แล้วในคดีเนี่ยคือมีความเห็นต่อคนคนเดียว
ค่ะหนูร้องทุกข์กล่าวโทษไปคนคนเดียว

แต่ว่าขออนุญาตอ่านเอกสารแล้วก็ไปสะดุดตรงที่ว่า
คือจริงแล้วเราก็ได้ยินมาระยะหนึ่งแล้วมีการให้ความเห็นของนักกฎหมายพอสมควร
แต่ว่าตกลงแล้วคดีนี้ตกลงขึ้นสารทหารเหรอ?
ก็ยังสรุปไม่ได้เพราะว่าหนูก็ได้คุยกับตำรวจ
คือ ยังเลือกศาลกันไม่ได้ว่าจะไปศาลพลเรือนหรือศาลทหาร
จริงเมี่ยงน่าจะมีคนให้ความเห็นมาเยอะในส่วนของกฎหมายใช่ไหมคะ

คือในเอกสารเนี่ยทำให้เข้าใจว่าคือยังไงขึ้นสารทหารแน่

แต่ว่าพอโทรกลับไปเช็คแล้วเนี่ยยังไม่แน่ใจ

ก็ต้องรอ ต้องบอกว่าทุกอย่างมันคือการรอและรอ
ปิดท้ายช่วงที่สองก่อนคุณพ่อค่ะถามคล้ายกับคุณแม่
สิ่งที่คุณพ่อคาใจว่า ผมอยากจะรู้ ผมอยากจะดู ผมอยากจะฟังผมอยากจะถาม

ก็ได้ครบมาตั้งแต่วันแรกแล้ว
กรณีวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม

พ่อแม่เขาก็มาขอโทษผม
ตอนนั้นลูกผมฟื้นแล้ว

ลูกเขาบ้างลูกเราบ้าง
ก็อยากให้เรียนรวมเรียนกันไป

วันที่ สิบห้า ตุลา

แต่หลังจากนั้นหลังจากสี่โมงครึ่งไปแล้ว
คืนวันที่สิบห้าตุลาเนี่ยผมได้รับข่าวจากเด็กในโรงเรียนเตรียมทหารว่า
คืนนั้นมีเข้าห้องสาวหน้าหรือตีแมวอะไรสักอย่างก็ด้วย

สองผมจะบอกคุณจอมฝันว่าเช้าวันที่สิบหกที่โรงอาหาร
มีการเดี่ยวน้องเมย์คือเหมือนลงโทษเดี่ยวอะ
น้องก็เจ็บยังป่วยอยู่เลยตอนนั้นยังยังยังป่วยอยู่ไปจากบ้านนะฮะ
จนสลบ จนสลบนะผมใช้อย่างนั้นนะ
แล้วก็การมีการนำส่งมาที่กองพยาบาลมาให้น้ำเกลือ
แต่มีเจ้าหน้าที่บางคนไปอ้างว่าพบน้องเมย์ข้างทาง
ผมก็ไม่รู้ความจริงมันอยู่ตรงไหนคุณจอมขวัญ
เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในตรงนั้นนะครับ
แต่เด็กที่ในโรงเรียนบอกกับผมอย่างนั้นจริง
ผมยังห้ามเขาเลยเขาอยากเป็นพยานให้นะครับ

ผมไม่อยากให้ลูกคนอื่นที่ต้องมาเสียชีวิตเหมือนกับลูกผม
โดยมาบอกผมหรือกลับไปก็โดนรุ่นพี่เล่นอีก
ในลักษณะนี้นะครับ ผมถึงไม่เชื่อครับ

จริงแล้วถ้าเราดูในข่าวเราก็จะเห็นว่าครอบครัวรู้นะคะ

ว่ามันจะยากแบบไหนและรู้ทุกอย่างแล้วว่ามันจะไปได้สุดแค่ไหนนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันเหมือนกับเป็น
ภารกิจไม่ได้ทำแค่เพื่อเมย์
แต่อาจจะทำเพื่อรุ่นน้องเมย์ไปอีก
แต่เอาแกนกลางโดยตัวเมย์เป็นหลักก่อนนะคะ
คดีนี้ถ้าต้องสู้คดี

คุณจะมีใครมาเป็นพยานให้ไหม
คุณจะมีอย่างอื่นนอกจากเอกสารไหม
คุณจะได้กล้องวงจรปิดที่เป็นภาพเคลื่อนไหว
เต็มที่คุณต้องการใช้ทุกช่วงไหม

หรือคุณจะได้อะไรอีกไหมถ้าต้องขึ้นสู้คดีจริง
และเรายังไม่ทราบนะคะว่าคดีนี้ตกลงแล้วจะขึ้นสู่ศาลปกติ
หรือเป็นคดีที่ต้องขึ้นสู่สารทหารสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส
มันเป็นกรอบที่จริงแล้วเรารู้ในข่าวหมดนะคะ

คือความแน่ใจมันเกิดขึ้นเรื่อยค่ะเอ่อ

มันเกิดขึ้นเรื่อยทำให้ครอบครัวยังมั่นใจ

เมื่อสักครู่ถามที่ถามเมี่ยงนะคะว่า

เพราะถ้าสมมุติไม่ได้ฟังวันนี้เลยนะคะ

มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องอยู่หลายเหตุการณ์

คือเราเราต้องเท้าความตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมปีที่แล้วเนี่ย

เพราะว่าที่หนูเล่าให้ฟังในช่วงแรก

เนี่ยหนูก็ได้รับข้อมูลจาก
หลังจากเมย์เสียนะคะจากเด็กเนี่ยว่า

แล้วพอเพื่อนโดนปลดเนี่ยแค้นแค้นแทนเพื่อน
ก็จัดการลงมาจัดการมวยแทนเพื่อน
จัดการอยู่จนถึงวันที่เขาเสียชีวิตนะคะ
แล้วทราบนะว่าชื่ออะไรบ้าง

รู้ตั้งแต่วันที่จะเผาเมยรอบแรก

เราถึงต้องพาร่างของเขาไปผ่าอีกรอบนึง
เพื่อยืนยันว่าที่เขาพูดกันมาเนี่ย

เอ่อจริงๆสิ่งที่ทางครอบครัวเวลาไปพบ

คือต้องคุยกันนอกรอบกว่าที่ดิฉันถามเยอะ
สิ่งที่จะเปิดให้เห็นกันต้องมีอีกมาก

เขาปฏิเสธในสิ่งที่คุณและคุณพ่อคุณแม่รู้ไหม

เขาใช้คำพูดที่ว่า
ไม่มีใครไปทำอะไรนักเรียนเตรียมทหารคนนี้

ซึ่งหนูก็ได้เอาผลทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ว่ามันมีอะไรและไม่มีอะไรขึ้นบ้าง
แล้วที่ที่หนึ่งเจออะไรที่ที่สองเจออะไร

ท่านก็มาดูเอกสารพวกนี้

คนที่เขาใส่ใจในความรู้สึกเราเนี่ย

ในคณะกรรมการมีอยู่แค่สองคน
คนหนึ่งเป็นแพทย์อีกคนนึงเป็นอดีต

เพราะสมัยที่เขายังดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ย

เขาแค่โดนทำร้ายจนเกือบเสียชีวิต
คุณพ่อค่ะก่อนมาปิดท้ายที่คุณแม่
ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยนะคะ
มีคนเสนอแนวทางการจบคดีนี้

เราก็พยายามไม่ไปทางด้านนั้น
ผมก็พยายามปรึกษากับทางลูกสาวผม

ไม่ได้ครับตรงนั้นเราต้องนั่งคุยกัน
เพราะอย่างน้อยประจักษ์พยานหลักฐานทาง
เมี่ยงเขารู้รู้ดีกว่าผมอีก ค่ะ คุณแม่ขอปิดท้ายแค่นี้ค่ะ คุณแม่ต้องการแค่ไหน เรื่องนี้ต้องการแค่ไหนแล้วเท่านี้แหละพอไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้
ก็ความยุติธรรมให้เขา เพื่อมาแก้ต่างจากที่ทางโรงเรียนปล่อยเขา
ว่าเขาเป็นนู่นเป็นนี่จนเสียชีวิต เขาโดนย่ำยีเกียรติมาตลอด
คุณแม่ต้องการดึงเกียรติกลับให้เขา แล้วก็บอกอีกนิดนึง
จอมขวัญพี่เมี่ยงบอกว่าเรามีกันอยู่แค่นี้สามคนเกิดอะไรขึ้นลูก
วันนั้นเดินทางไปกองทัพไทยก็คือเราเอาเอกสารพวกนี้
ไปให้เขาดูตามคำเชิญที่เขาเคยเชิญเราเข้าไป
แล้วเราไม่เคยคุยกันเรื่องไอ้เกียรติยศจากดาววันสถาปนาโรงเรียนอะไร

แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจัดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ซึ่งเขาไปออกข่าวกันว่า ครอบครัวหนูเนี่ยสามคนเนี่ยจะเดินทางไปเรียกร้องความยุติธรรม
ในงานเกียรติยศจากดาวหนูต้องบอกว่าถึงหนูจะเป็นเด็ก
ยังไม่มีวัยวุฒิเหมือนท่านแต่หนูอะคิดและแยกแยะเป็นว่า
สิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ อ่าไม่
แล้วหนูเป็นบุคคลคนมือเปล่าๆอะค่ะสามคนพ่อแม่ลูก
คือท่านไม่ต้องกลัวหนูขนาดนั้นก็ได้คือแบบดูจากในข่าวก็ให้สอหออะไร
มายืนกันเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีรถนะ มาเฝ้าที่บ้านสามคัน
ซึ่งว่ามันไม่สมควรที่จะมาทำแบบนี้
ขอยังไม่สรุปคดีนี้นะคะแล้วก็คงจะไม่ต้องพูดให้กำลังใจครอบครัวนี้ไปมากกว่าที่เราคงทราบว่าทุกคนให้กำลังใจ
แต่ขอพูดแทนแบบนี้นะคะคือว่าที่เรายังคงอยากจะคุยเรื่องนี้อยู่
แล้วก็อยากจะฟังครอบครัวนี้อยู่นะคะ
สิ่งหนึ่งก็คือว่าเราก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนผู้แทนคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ
เราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เราคิดว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะเงียบไป
แล้วไม่ว่าจะจบแค่ใดแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่ควรจะลืมว่าคนตายก็มีศักดิ์ศรีของเขาเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นการเลือกสู้สุดทางของครอบครัวนี้ดิฉันคิดว่าไม่ได้ลำพังนะคะแล้วก็ไม่ได้โดดเดี่ยว
และที่สำคัญก็คือว่าดิฉันเชื่อว่าสื่อมวลชนทุกแขนงไม่ยอมให้เรื่องนี้เงียบหรอกค่ะ
ถึงใครจะพยายามให้เงียบก็แล้วแต่ดิฉันว่าเรื่องมันไม่เงียบแน่
วันนี้ขอบคุณมากแล้วก็เราได้เห็นศักดิ์ศรีของความเป็นครอบครัวศักดิ์ศรีที่ทวงให้กับเมย์
แล้วก็กำลังใจที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีอย่างดีอยู่ สัญญาว่าจะไม่ให้มันเงียบ
อ๋อไม่ให้เงียบแน่นอน ค่ะ ขอบคุณ มาก แล้วก็สัญญาว่าจะถ้าเราเป็นประโยชน์ช่วยได้บ้าง เราจะช่วยทุกอย่าง
ขอบคุณคุณจอมขวัญมาก แล้วก็ฝากฝากผมก็ฝากขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามข่าวและให้กำลังใจผมมาตลอด
ผมไปตรงไหนก็มีแต่บอกว่าสู้ๆนะ คือผมคิดว่าคดีนี้คนไทยค่อนข้างจะรู้ครับ รู้ว่าอะไรคืออะไร ค่ะ อืม
ขอบคุณมากเลยขอบคุณแทนครอบครัวผม ขอบคุณทุกๆคนเลยทั้งสื่อมวลชนทุกๆคนก็ดี
ชาวไทยที่เขารู้ความจริงก็ดีนะครับขอบคุณจริงๆ
แน่นอนค่ะที่ฉันเชื่อว่าสื่อมวลชนทุกแขนงไม่ปล่อยให้ลำพังแน่นอนนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะความคืบหน้าอาจจะมีค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆมาค่อนข้างจะช้าหน่อย
แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องอดทนก็คือว่า ต้องไม่ยอมให้คดีจบก่อนที่มันจะไปถึงจุดจบนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีคนพยายามให้มันจบก่อนที่มันจะเข้าสู่กระบวนการแล้วก็เดินไปจนถึงจุดจบก็ตาม
วันนี้หมดเวลาของรายการค่ะ สวัสดีค่ะ